สมาคมก็มีการแข่งขันแล้วก็เตรียมนักกีฬากันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเทนนิสเนี่ยนะครับไปดูความสำเร็จของพี่แทมมี่หน่อยครับ
แทมเบอรินธนสุการนะครับกลับมาคว้าแชมป์ระดับอาชีพได้อีกครั้งในรอบเจ็ดปีครับ
ชิงเงินรางวัลรวม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
เป็นหญิงคู่นะครับที่พี่ทามี่เข้าชิงครับ
จับคู่นะครับกับทางนักกีฬาจากเนเทอร์แลนด์
เอาชนะนักกีฬาจากฮ่องกงนะครับคู่มือสองรายการไปสองเซตรวดนะครับ
ต่อสอง เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อห้า

ในรอบเจ็ดปีกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งของแทมมี่
จะได้แชมป์ล่าสุดที่จีนเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง นะครับ
ตอนนั้นก็จับคู่กับทางจางสวย
แทมมี่กับเลสลี่ที่จับคู่กันในรายการนี้นะครับ
รับเงินรางวัลเป็นเงินไทยสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบบาท
กับคะแนนสะสมอันดับโลกอีกห้าสิบแต้มครับ
ก็เตรียมตัวไปล่าเหรียญทองในซีเกมต่อนะครับ

มาต่อกันที่เรื่องของสมาคมเรือใบกันบ้างครับ

ก็ได้เดินทางไปส่งนักกีฬาพร้อมทั้งให้โอวาท
ทีมเรือใบชุดซีเกมครั้งที่ สามสิบ นะครับ

สำหรับทีมเรือใบไปที่เมืองซูบิกประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ครั้งนี้ทีมเรือใบส่งแข่งขัน สิบเก้า คนทั้งชายและหญิงครับ

ตั้งเป้าคว้าเหรียญทองทุกประเภทที่ลงชิงชัยครับ
เรือใบแข่งขันในซีเกม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง เก้า ธันวาคมครับ

บินตันทีวีสามัคคีครั้งที่สี่นะครับ

ปีนี้ช่องเก้าสมทครับเอ็มคอร์ดเป็นเจ้าภาพนะครับ
มีแปดทีมเข้าร่วมการแข่งขันหนึ่งนั้นมีไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
แล้วก็ผลการแข่งขันเนี่ยไทยรัฐทีวีได้อันดับห้ามาครับ
อีกหนึ่งรายการครับเป็นแบบมินตันอาชีพแล้วนะครับ
หญิงเดี่ยวในรอบชิงรัชนกอินทนนท์มือห้าของโลกชาวไทย
แพ้กับเฉินยูเฟย์มือสามของโลกจากจีนไปน่าเสียดายเลยครับ
ต่อสองเกมทำให้น้องเมย์เนี่ยได้รองแชมป์นะครับ
รายการที่สี่ในปีนี้แล้วก็รับเงินรางวัลเป็นเงินไทยไปเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับ
ก็เก็บคะแนนสะสมโอลิมปิกนะครับสำหรับน้องเมย์
ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับน้อง